จำเรื่องน้องเรได้ไหมเมื่อวานดอมเล่าใช่ไหม
ที่บอกว่าน้องเพิ่งไปรับปริญญามา

หรือว่าเทพที่ เข้าแฝง ร่างอะ อ๋ออ๋อ อ๋อ
ทีนี้หมอปลาลงไปเมื่อวานนะ

ตอนที่นักข่าวไปถึงแล้วหมอปลายังไม่มานะ

พูดดีนี่คือน้องเรวัยยี่สิบสามปีค่ะ

ไม่รู้ว่าเธอโดนอะไรแฝงมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านแพ้วที่สมุทรสาครนะคะ

ตอนที่รอนักข่าวอยู่แล้วนี่แหละ
จู่น้องเร

โอ้ ว่า ไงคะ เออ เออนั่ง อ่า นั่งนั่ง เอ้ยนี่คุณ ยาวเถอะเอ้ ยหนู ก็มาเนี่ย หนูก็อยากจะมาออกกล้องมั่งนะ

หนูบอกให้เขาออกหนูออกให้หน่อยค่ะ

ค่ะหนูก็อยากให้ อ่าอันนี้ อันนี้ใครครับเนี่ย

ใช่หนูไม่ได้น้องเขาไม่เป็นแบบนี้หรอกค่ะน้องเขาจะนิ่งๆอะค่ะ อันนี้เป็นเออเป็นผู้หญิงไหมเนาะ ไม่รู้ค่ะแต่หนูนิสัยแบบเนี้ยค่ะหนูจะพูดแบบเนี้ยค่ะ น้องตกใจแล้วหนูก็เข้าน้องมา อันนี้เป็นผู้หญิง ผู้หญิงหรือกระเทย มาเข้าทำไมมาเข้าเขา
น้องตกใจ หนูก็เลยเข้าน้องมาเลย
หนูเนี่ยเดาว่าถ้าดูจากอากับกิริยาน่าจะเป็นเด็กถูกป่ะ
แล้วน้องเรมีอาการตกใจตัวหนูที่น่าจะเป็นเด็กอยู่ข้างทาง
เห็นแบบนี้ก็เลยเข้ามาเลย เดาว่าเป็นแบบนั้น เข้ามาแฝงร่างน้องเร
เขาพูดกับตัวเองด้วยในขณะที่ก็พูดกับคนอื่นแล้วก็เล่าถึงคนอื่นไปด้วยใช่ไหม ใช่
แบบนี้ใช่ไหม ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเขาเรียกแทนตัวเองน่ะคือเรียกว่าหนู
หนูคือคนที่มาแฝงแต่น้องเนี่ยเขาหมายถึงตัวน้องเร
เท่าที่ฟังเนี่ยนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยคือน้องบอกด้วยนะ
จะใช้คำว่าน้องหรือหนูก็ไม่รู้อะแต่ว่าเธอบอกงี้บอกว่าสวยพูดเก่งอยากออกทีวี
หลังจากนั้นก็ออกจากร่างไปนะคะพอหมอปลามาถึงที่บ้านของน้องไปถามอาการจากคุณแม่พอ
พอฟังหมอปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอปลาหมอปลาบอกแบบนี้นะบอกว่าเอางี้เอางี้
สามวันหาย สามวันหายเลยเหรอใช่ ไปอยู่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรี ทำไงอะจะทำไงหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้สามวันหายแล้วช่วงจังหวะนี้ค่ะที่เหมือนกับหมอปลามาคุย

นี่เป็นจังหวะดุ้งแบบซอฟต์
มีจังหวะแบบดุ้งแรงกว่านี้จนน้องแบบว่ายกแขนกางแขนกางขาออกมาเลยนะคุณผู้ชม
แล้วหมอปลาน่ะเราก็เลยถามไงบอกว่าหมอปลาหมอปลามีอาการแบบ
ผอืดผอมจะโอกจะอากอะไรไหมหมอปลาบอกว่า
สัมผัสอะไรไม่ได้เลยอะแต่ว่าครอบครัวนี้เขามีความเชื่อว่าโดนคนทำของใส่ใช่ไหม
หมอปลาบอกมันไม่มีคืออาการของน้องเรเนี่ยเหมือนกับมีสิ่งอื่นมาแฝง
เพราะหมอปลาย้ำเลยนะไอ้พวกแบบมนต์ดำคุณสัยอะไรมันไม่มี
แต่อันนี้มีสิ่งอื่นมาแฝงก็เลยเครียดหูแว่ว
ทีนี้ค่ะการรักษาเนี่ยคุณแม่ของน้องเรบอกว่าขอเวลาคืนนึงได้ไหม
ตัดสินใจเหรอว่าจะให้อยู่ไปอยู่หมอปลาหรือเปล่าหรือไง
เปล่าตัดสินใจแล้วพี่แค่ขอเวลาคืนนึงคือขอเก็บเสื้อผ้า

แล้วเดี๋ยววันนี้แม่จะไปส่งน้องเรที่บ้านของหมอปลา
เพราะหมอปลาบอกว่าสามวันหายจะรักษาอาการของน้องเรตามที่หมอปลาบอกนะคะ

น้ำแข็งพี่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ คือตามเรื่องนี้แม่เคยพาไปหาคุณหมอ จิตแพทย์หรือยัง
แม่เคยพาไปหาแต่หมอคนนึงที่เหมือนกับเทพ
แล้วสื่อสารภาษาเทพซึ่งกันและกัน

ถ้าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นถ้าสมมุติว่าไปหาหมอปลาถ้าหายดีผมอยากให้หายนะสงสารน้องเห็นแบบนี้
แต่ถ้าไม่หายนะแม่นะแม่ลองไปหาจิตแพทย์ นะครับดูหน่อย เออ
เผื่อว่าการกินยาแล้วก็การอยู่ในการควบคุมเนี่ยจะทำให้น้องมีอาการดีขึ้นนะครับเป็นห่วงนะครับ